นี่คือที่สุดแห่งเวทีการประกวดเพลงลูกทุ่ง
ความสามารถยิ่งใหญ่มาก อายุไม่เกี่ยว
การโคจรมาโค่นกันของเซียนตัดเซียน
ไปแล้วนี่ร้องข้ามรุ่นเดือดขนาดนี้เลยเหรอคะ?
กติกาที่โคตรโหด
คุณต้องร้องให้กรรมการของเราเนี่ยกดปุ่มภายในระยะเวลาที่กำหนด
พี่ไม่ได้โหดนะ แต่มันต้องรักษามาตรฐาน

จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอง ไม่ผ่าน เกิดอะไรขึ้น

เธอคนนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เป็นอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวในรายการนี้เลยทีเดียวค่ะ ขนลุกทุกอณู
ร้องกันดีขนาดนี้ผมเครียดที่สุดในชีวิตแล้วนะครับเนี่ย

ถ้าร้องท่อนนี้ไม่ถึงพี่ไม่ยอมให้ผ่านนะ
เสาร์ที่ ห้า มิถุนายนนี้ หกโมงเย็น